ดูผู้ชายคนนี้เขาโพสต์เตือน
อุ้มลูกสามขวบไป เนี่ยพ่อลูกหวิดดับกด เอ ที เอ็ม ไฟช็อต ครับ
ก็อุ้มไปหน้าหน้าตู้ถึงหน้าตู้แล้วนะ
ก็บัตรบัตรเอทีเอ็มลูกอุ้มเอาลงก่อน
กดหยิบบัตรจะกดเอทีเอ็ม
จังหวะวางลูกไปครับลูกไฟช็อตฮะ
ไฟช็อตคุณผู้ชมไปดูต้นเรื่องนี้ฮะ
เขาเอาลงในเพจข่าวบ้านผือ
นี่แหละนี่แหละตรงจุดนี้แหละนี่แหละ
คือเขาไปต่อคิวอยู่ไง

ไฟรั่วตู้กดเงินสาขาเทศบาลตะบนกลางใหญ่
วิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขด่วน
ต้องมีป้ายเตือนที่แข็งแรงนะ
เพราะดีเหตุการณ์นั้นนะครับมีเด็กสามขวบนี่นี่โอ้ยหนูเอ้ย
สามขวบโดนไฟดูดแล้วนะเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
แต่หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าลูกเล็กขนาดนี้โดนไฟดูด
คุณผู้ชมรู้สึกไง เออนี่แหละครับ ใจจะสลายสิ
ล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุครับเป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ
หน้าสำนักงานเทศบาลตะบนกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีไปเมื่อวานนะ
ไปคุยกับนายวยุบุตรดีคำอายุยี่สิบเก้าปีเจ้าของโพสต์
คืออุ้มน้องเสือผาอยู่เสือผานี่แหละเด็กสามขวบนี่นี่นี่
เขาเล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันอาทิตย์นะพี่วันเลือกตั้งอะนะ
เนี่ยมากดเงินจะซื้อนมให้ลูกก็ขับรถจอดเสร็จปั๊บอุ้มลูกลงมาด้วยใช่ไหม
ฝนมันตกอะพี่แล้วพื้นคอนกรีตมันแฉะคอนกรีตมันแฉะ
ตอนยืนเข้าแถวรอจะกดตังค์ตู้เอทีเอ็มสีฟ้า
เขาก็วางลูกลงที่พื้นก่อนจะล้วงหยิบบัตร เอ ที เอ็ม
จังหวะนั้นลูกไม่ได้สวมรองเท้าแล้วเดินไปที่ตู้เอทีเอ็มสีชมพู
ลูกล้มแล้วร้องไห้นึกว่าลูกลื่น

เพราะตอนวิ่งเข้าไปจับตัวพ่อก็ถูกไฟช็อตไฟดูดไปด้วยเหมือนกัน เออเอาลองฟังเขาเล่าหน่อยฮะ กระแสไฟมันมาเหมือนกัน อายุสามปี กั้นใจ
แล้วก็ดึงออกมาเลยครับจับแล้วก็ดึงออกมาเลยถ้าผมช้าผมกลัวลูกผมเป็นอย่างอื่นขนาดผมโดนแค่
เดียวแขนยังชาหมดเลยพี่ชาทั้งหมดเลยนะครับ เราก็โดนโดนรถโดนไฟดูดด้วย ใช่ครับผมผมโดนไปครั้งหนึ่งตอนที่มาจับเท้าน้องแล้วก็สะดุ้งตกมาบันไดก็รู้แล้ว
ไฟช็อตผมก็เลยวิ่งขึ้นมาอีกเพราะว่าถ้าผมทิ้งไว้นาน มันก็เด็กนะพี่ผมว่า
เคราะห์ดีไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ยังซึมแล้วตกใจร้องไห้ตอนกลางคืน

ก็ยังไม่เห็นมีป้ายอะไรมาเตือนที่เด่นชัด
เขาจึงโพสต์เตือนภัยผ่านโซเชียลมีเดีย
เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ซ้ำรอยกับใครอีก
โอ๊ยจะทำดีหน่อยเถอะ
แม่ดูสิดูเห็นสายกองกับพื้นน่าเกลียดจริง